ท่านผู้ชมครับความเคลื่อนไหวคดีน้องชมพู่
เด็กหญิงวัยสามขวบที่บ้านกกอกที่มุกดาหาร
ถ้าท่านติดตามกันมาในช่วงหลังมาเนี่ย
ก็คือล่าสุดคนในครอบครัวคุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอาลุงพลป้าแตน
ถูกนำเข้าเครื่องจับเท็จนะครับ
หลังจากนั้นตำรวจสพกกตูมก็ได้พาลูกชายสองคนของลุงพลกับป้าแตน
เก็บหลักฐานต่างเพิ่มเติมนะฮะ
วันนั้นเนี่ยเนื่องจากลุงพลป้าแตนเองก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีส่วนได้เสียทางคดี
ก็เลยไม่สามารถเป็นหนึ่งในสหวิชาชีพที่จะเข้าไปดูเรื่องของเด็ก
ที่ต้องถูกเก็บตัวอย่างอะไรเพิ่มเติมถูกสอบถามเพิ่มเติม
ทนายโนบิคนนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ทนายโนบิ ลุงพลเนี่ยก็เลย ขอว่าช่วยเป็นตัวแทนเป็นบุคคลที่ทางครอบครัวไว้วางใจ
ให้เข้าไปอยู่ในกระบวนการของสหวิชาชีพได้ไหม
นี่ฮะภาพในวันนั้นนะครับที่สพกกตูม
ทนายโนบิก็ไปช่วยตรงนี้นะฮะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็เคยมาให้คำปรึกษาทางขดงคดีต่างกับลุงพล
ในช่วงเวลาเดียวกับที่มีหมอปลา มีคุณอุ๊บวิริยะภรรยาหมอปลา
แต่ไปไปมาผ่านไปได้แค่สองสามวันนะฮะวันนี้ทนายโนบิบอกกับเราว่า

จากหมอปลาภรรยาหมอปลาคุณอุ๊บวิริยะล่าสุดทนายโนบินะฮะ
บอกขอยุติบทบาทการทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาทางกฎหมายให้กับลุงพล

เหตุผลเพราะอะไรเดี๋ยวท่านรอฟังเอาไปถามลุงพลก่อน
วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีอยู่ที่บ้านกกอกนะครับ
คุณวิมลวันธรรมพักดีก็ไปถามลุงพล
นายชัยพลวิพาลุงเขยน้องชมพู่ลุงพลบอกว่ายังไม่รู้เรื่องเลย
รู้จากข่าวนี่แหละเพราะหลังจากที่พบกันคุยกันล่าสุดคือสิบมกราคม
วันที่พาลูกชายสองคนไปให้ตำรวจเก็บวัตถุพยานหลักฐานต่างเพิ่มเติมที่สภ.กกตูม
ก็ยังไม่ได้คุยกันอีกเลย แล้วทนายโนบิก็ไม่ได้โทรมาบอกไม่ได้มาประสงค์ประสานหรือมาบอกอะไรเรื่องนี้ด้วย
ยังไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าจะเป็นอย่างนั้นเนี่ยจะเป็นเพราะสาเหตุอะไร
แต่ส่วนตัวก็เคารพในการตัดสินใจของทนายโนบิ เราก็ถามถึงสาเหตุนะในการถอนตัวของทนายโนบิออกจากลุงพลเนี่ย
หรือว่าจะเป็นจากเรื่องเครื่องดักฟังที่เจอในรถลุงพล แล้วลุงพลไปแคลงใจในตัวหมอปลาอะไรยังไงหรือเปล่า
เพราะว่าทนายโนบิเองเขาก็อาจจะมีความสนิทสนมกับทางฝั่งหมอปลาอะไรอย่างนี้
ลุงพลบอกว่าอันนี้ก็ไม่รู้จริงๆเหมือนกันเพราะจะว่าไปเรื่องเครื่องดักฟังที่ไปติดอยู่ในรถกระบะลุงพลเนี่ย
มันก็ไม่เกี่ยวข้องกับคดีน้องชมพู่ แต่ยืนยันว่าตัวเขาคงไม่ไปตรวจสอบอะไรเพิ่มเติมหรือว่าดำเนินคดีอะไรกับใครยังไงทั้งสิ้น ก็อยากจะให้มันจบจบ
กันไป

ถ้ามีอะไรยังไงทนายเขา

เครื่องดักฟังนี้ก็ ถ้าเช็ค

คุยกับผ่านช่องยูทู

บาทการให้คำปรึกษาทางกฎหมายกับ

กำลังใจนะเนื่องจากบรร

มาใส่ความหาว่าเขาเนี่ยเป็นนกสองหัว เป็นคนไม่ดี
เข้ามาหาลุงพลเพื่อมาสืบความลับไปบอกหมอปลา
ก็เลยท้อใจเสียใจนะ
สอง คือหลังจากที่ลุงพลเกิดความไม่เข้าใจกับหมอปลาเนี่ย
มันก็ส่งผลต่อความไว้วางใจและความเชื่อใจ
ระหว่างลุงพลกับทนายความ
แน่นอนว่ามันก็มีความห่างเหินเกิดขึ้น
มีช่องว่างการทำงานมันก็ลำบาก
การติดต่อประสานงานต่างมันก็เริ่มลดน้อยถอยลง
และสาม ลุงพลเพิกเฉยไม่ปฏิบัติตามคำแนะนำที่หวังดี
กรณีเครื่องดักฟังที่เจอในรถกระบะของลุงพล
นะเนี่ยแนะนำไปแล้วแต่ไม่ปฏิบัติตาม
ด้วยเหตุผลสามอย่างทนายโนบิเลยบอกว่า
เพราะฉะนั้นขอยุติบทบาทการเป็นที่ปรึกษาทางกฎหมายให้กับลุงพลก็แล้วกัน

สิ่งที่ผมตัดสินใจที่ ยุติบทบาทหน้าที่
ในการเป็นที่ปรึกษานะครับของลุงพล
เหตุผล คือ เมื่อวันที่เก้านะครับ
วันที่เก้า

ผมเนี่ยได้เดินทางไปที่บ้านของลุงพล
ลุงพลกับป้าแตนก็ได้เปิด เผยความรู้สึก นะครับ
แล้วก็ได้อธิบายเรื่องราวต่างที่ตัวเองเนี่ยได้ไปเข้าเครื่องจับเท็จ
ก็มีบรรดา เอฟ ซี นะครับ

ก็มาบอกว่าผมเนี่ยทิ้งลุงพลบ้างนะครับ

และสุดท้ายนะครับมันก็มากดดันผมด้วย
เหมือนกับพยายามจะให้ผมเลือกข้าง
ลุงพลบอกว่าลุงพลเจอเครื่องดักฟังอยู่บนรถนะครับ
มันสามารถตรวจสอบได้ผมอยากให้ตรวจสอบลุงพลก็บอกว่าไม่อยากตรวจสอบนะครับ
ผมจึงเสนอว่าถ้าไม่ตรวจสอบ งั้นลุงพลป้าแตนควรเดินทางไปที่เพชรบุรี
ไปคุยกับพี่น้ำฟ้าไปคุยกับหมอปลาเพื่อ จะได้ทราบความจริงสิ่งที่เราติดค้างในใจ
จนกระทั่งรวมกระทั่งการความหวาดระแวงนั้นส่งผลมาถึงการปฏิบัติหน้าที่ของการเป็นทนายของผมด้วย
ผมเกิดคำถามว่าผมช่วยลุงผมก็โดนด่าผมไม่ช่วยลุงผมก็โดนด่า

และประกอบกับคำแนะนำที่ผมแนะนำลุง นะครับ
ไปว่าควรที่จะพูดคุยกันเป็นการส่วนตัว
แต่ลุงกลับนะครับเอาเรื่องดังกล่าวเนี่ย
มาพูดกับสื่อแล้วก็ผ่านยูทูปเบอร์
ผมพิจารณาตัวเองแล้วว่าความเห็นของผมมันไม่มีความหมาย
ผมขอพิจารณาตัวตนและยุติบทบาทของผม
และผมก็ขอประกาศในตรงนี้ว่า
เมื่อเรื่องเครื่องดักฟังเป็นต้นเหตุ
แห่งความขัดแย้งทั้งหมดนะครับ
ผมจะ ติดตามหาข้อเท็จจริงนะครับ เรื่องราวดังกล่าวว่าตก
ลงแล้วเครื่องดักฟังเป็นของใครนะครับ เพื่ออะไรเพื่อให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับ นี่ฮะทนายโนบีก็เลยบอกว่าเพราะฉะนั้นไอ้เครื่องดักฟังที่ลุงพลก็แบบแหมเหมือนกับติดใจสงสัยอะไรอยู่ในใจแต่ว่าไม่ไม่อยากตรวจสอบเนี่ย
เดี๋ยวจะตรวจสอบให้คือล่าสุดครับท่านผู้ชมครับ ทนายโนบิไลฟ์เฟซบุ๊กอีกครั้งนะครับบอกว่าไปตรวจสอบแล้ว ยี่ห้อรุ่นร้านนะที่จำหน่ายไอ้เครื่อง จี พี เอส ติดค่ะ
อะไรพวกนี้เนี่ยที่ลุงพลมองว่าโอ้โหมันเป็นเครื่องดักฟังด้วยหรือเปล่า ค่ะ
คือไปดูถึงเลขอีมี่ของเครื่องด้วยนะฮะ
ส่วนคดีน้องชมพู่ที่เกิดขึ้นน้องชมพู่หายตัว สิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้า
ไปเจอศพบนภูเหล็กไฟสิบสี่พฤษภาคมสองห้าหก

ที่หมอปลาจะมาที่บ้านกกอกใช่ไหม
แล้วหมอปลาเอากล้องวงจรปิดมาติดที่บ้าน
แล้วก็วันนั้นก็เอาคนมาช่วยติดกล้องวงจรปิดที่รถลุงพล
ค่ะ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้เนี่ยทนายโนบิบอกว่า
หรือจะสงสัยหมอปลาอะไรก็แล้วแต่
แต่ไอ้ตัวเนี้ยไปตรวจสอบแล้วมันซื้อถูกซื้อมา
ตั้งแต่พฤศจิกายนสองห้าหกสองก่อนจะเกิดเรื่องน้องชมพู่ซะอีก

แล้วก็ย้ำว่าแม้ว่าลุงพลจะไม่ดำเนินคดีกับใครนะฮะในฐานะเจ้าของรถ
แต่เดี๋ยวจะตรวจสอบหาความจริงให้เรื่องนี้กระจ่างชัดให้ได้อย่างแน่นอน
ตรวจสอบย้อนกลับไปเนี่ยนะคะทีนี้
และตอนนี้เราได้เลขอีมี่เครื่องมาแล้ว
และผมได้มีคำการตรวจสอบไปแล้วนะครับว่า
นะครับ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน

ไม่ได้ซื้อปี สองพันยี่สิบ นะครับ
แต่ซื้อเมื่อปี สองพันสิบเก้า นะครับ

ผมจะเอาเรื่องเหล่านี้นะครับมาให้กระจ่าง

ไม่ว่าจะเป็นหมอปลาพี่น้ำฟ้าทีมงาน
หรือจะไขข้อข้องใจ
ที่มันติดค้างหัวใจให้กับลุงพลและป้าแตนนะครับ
เป็นภารกิจสุดท้ายที่ผมจะทำเพื่อลุงพลป้าแตน

ลุงพลจนถึงวันนี้ลุงพลรู้สึกกังวลไหม
ลุงพลบอกว่าไม่รู้สึกกังวลนะ

ดังนั้นทุกอย่างต้องปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการ
ส่วนกรณีที่ทนายรัชพลประกาศมาตลอดบอกว่า
จะช่วยเหลือในเรื่องคดีความ
เรื่องนี้ค่ะลุงพลบอกว่ายังไม่ได้มีการพูดคุยกับทนายรัชพล

ทนายรัชพลเนี่ยบอกว่าจะลงมาที่หมู่บ้านกกอกเนี่ย
แต่ก็ยังไม่ได้บอกนะว่าจะลงมาเมื่อไหร่

ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ที่บอกว่าจะเดินทางมาที่บ้านกกอกนะฮะ

นางสาวิตรีวงศรีชาเนี่ยนะคะ

ก็อยากจะพบอยากจะเจอกับนายอัจฉริยะ

หลังจากที่เสร็จธุระกับแม่น้องชมพู่แล้ว
เนื่องจากตัวเองก็อยากจะเคลียร์ปัญหาคดี
ระหว่างตัวเองกับคุณอัจฉริยะด้วยนะคะ เขาจะมาแวะบ้านใครครับ เขาจะแวะบ้านแม่แม่น้องชมพู่อืม ก็พี่ก็
เชิญเข้ามาบ้านผมหน่อยเนาะ อยากเจอครับอยากเจอครับอยากคุยด้วยเนาะ
ก็อยากจะคุยเรื่องที่ไปอันนี้ท่านนั่นแหละครับ
คุยเราจะยังไงกันนะ
จะปรณีประนอมหรือว่าอะไรยังไงก็ว่าไป ครับ
เพราะว่ามันมี หนังสือจาก ศาลว่า

แต่วันที่ยี่สิบสองแต่ว่าถูกยกเลิกแล้ววันที่ยี่สิบสอง

ป้าแตนอ่านอ่านดูรายละเอียดเลยแต่ผมยังไม่ได้อ่าน
แต่ว่าเหมือนกับ มันเหมือนกับปรณีประนอมได้เรื่องนี้ครับ
ผมเองก็เคยเห็นผลงานของท่านอยู่แล้ว
เพราะว่าท่านก็ไม่ใช่เพิ่งจะมีชื่อเสียงเมื่อไหร่นะ
ท่านก็เป็นถึงขนาดเป็นประธานเครือข่ายอาชญากรรมขนาดนั้น
ชื่อเสียงท่านก็ไม่ใช่ว่าได้มาง่ายเนอะ
การจะ มี ประเด็นอะไรกับใครเนี่ย
ผมก็เชื่อว่าท่านก็น่าจะออกมาพูดคุยกันครับ
ก็ถ้าเยี่ยมบ้านแม่ชมพู่ก็เชิญมาเยี่ยมบ้านผมหน่อยก็ได้ครับ
ยินดีต้อนรับครับทุกคนครับ
คุณอัจฉริยะลงพื้นที่บ้านกอกพรุ่งนี้เนี่ย
บอกว่าจะไป ตามคดีน้องชมพู่แล้วก็มีหลักถงหลักฐาน
ซึ่งเชื่อว่าภายในสิบห้ากุมภาพันธ์จะมีความคืบหน้า
เกี่ยวกับคนที่ทำร้ายน้องชมพู่แน่
และพรุ่งนี้สิบสี่มกราคมจะให้สัมภาษณ์กับทางไทยรัฐทีวี

ใช่ค่ะเรื่องของคดีความเดี๋ยวรอนะคะ
ทีนี้เรื่องที่ไม่ต้องรอนะคะ
นักข่าวของเราคุณวิมลวันธรรมพักดีค่ะ
บอกว่าใครที่เป็นแฟนคลับลุงพลนะวันนี้มีเรื่องดีมาบอกด้วย
เพราะคุณวิมลวันเนี่ยไปที่บ้านลุงพลใช่ไหมคะ
สังเกตเห็นไข่ไก่จำนวนมากเลยที่สารเจ้าแม่
ก็เลยถามลุงพลเอ๊ะไข่ไก่เนี่ยเอามาทำอะไร
ลุงพลบอกว่าแฟนคลับมาแก้บน
เพราะว่าหลังจากที่ศักระเจ้าแม่แล้วก็เดินทางกลับไป
ปรากฏว่าแฟนคลับถูกลอตเตอรี่กันทุกคนเลยค่ะ

ลุงพลบอกว่าเรื่องดังกล่าวมันก็เป็นเรื่องส่วนบุคคล
เรื่องของโชคลาภความโชคดีอาจจะไม่ใช่เรื่องของเพราะสารเจ้าแม่อย่างเดียวนะคะ
ส่วนตัวหลังจากนี้เนี่ยก็บอกว่าหลังจากที่นั่งสมาธิสวดมนต์แล้ว
ลุงพลบอกว่า เห็นตัวเลขสามตัวเหมือนกัน
ครับนี่เป็นเจ้าแม่ที่ลุงพลเขาบอกอะ ค่ะ
ไปเจอเจ้าแม่ตะเคียนอยู่พื้นที่ป่าแถวหลังบ้าน ใช่
หลังจากนั้นก็เหมือนกับมีการสื่อกันถึงหรือว่า มีการสัมผัสหรือฝันได้เลยว่า
ต้องมีพญานาค อ่าก็เลยสร้างพญานาคอยู่ ค่ะ ใช่
เป็นพื้นที่บ้านของลุงพลทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าพื้นที่ข้างเคียง
ตอนนี้ลุงพลเขาซื้อที่มาแล้วก็สร้างเป็นสารเจ้าแม่ตะเคียนแล้วก็
ไม้ตะเคียนแล้วก็มีพญานาคองค์ใหญ่แต่ว่ายังสร้างไม่เสร็จ อ๋อนี่บอกมีคนโชคดีเยอะเลยเหรอ ค่ะ มีคนโชคดีเยอะ
ลุงพลบอกว่านั่งสมาธิสวดมนต์ตัวเองก็เห็นสามตัวเหมือนกัน ครับ
เดี๋ยวลองฟังหน่อยนะคะว่าลุงพลแกจะยอมบอกหรือเปล่าว่าสามตัวเนี่ยเลขอะไรบ้าง
ได้วันนั้นผมสวดมนต์ สวดมนต์วันนั้นเป็นวันพระผมสวด
สวดแล้วผมก็นอนที่ศาลนั่นแหละคือหลายบทอะหลายคาถา
ได้ได้ได้เลขเหรอคะ หกห้าหนึ่งครับ

ไม่ได้ปิดเลยนะได้เห็นตัวเลขสามตัวเลย